ทีนี้มาดูที่โรงพยาบาลใหญ่กันบ้างค่ะ
คือตอนนี้ก็เห็นทางโรงพยาบาลเองเขามีการเปิดรับบริจาค
เพื่อที่จะเอาเงินนั้นมาสนับสนุนในการจัดซื้อพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่าง
เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์เขามีอุปกรณ์ที่พร้อม
ในการที่จะรักษาผู้ป่วยนะคะ
ร่วมบริจาคสมทบทุนการจัดซื้อเครื่องมือ
แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ขึ้นให้อยู่หน้าจอคุณผู้ชมสามารถแคปได้เลยนะคะ
ใครสะดวกจะร่วมบริจาคก็บริจาคได้
ผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยนะคะ
เลขที่บัญชีนะคะ ศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ นะคะ

ส่วนทางด้านของโรงพยาบาลสิริราชนะครับ
ซึ่งขณะนี้ทีมบุคลากรทางการแพทย์สิริราช
กำลังรับมือแล้วก็ยกระดับความพร้อม
เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอย่างเต็มที่
ท่ามกลางสถานการณ์ที่อุปกรณ์การแพทย์เริ่มขาดแคลนครับ
ทางโรงพยาบาลจึงประกาศเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาค
เพื่อเป็นทุนในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อช่วยชีวิตของผู้ป่วยและก็เพื่อความปลอดภัย
บุคลากรทางการแพทย์ทีมโควิด สิบเก้า ทุกคนนะครับ
โดยสามารถบริจาคร่วมโครงการ
โรงพยาบาลสิริราชสู้ภัยโควิดได้

บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชีนะครับ
ชื่อบัญชีสิริราชมูลิธิวงเล็บสิริราชสู้ภัยโควิดนะครับ

ชื่อบัญชีสิริราชรักษพิบาลนะครับอันนี้ของสิริราชนะครับ
ใช่ค่ะส่วนทางโรงพยาบาลบางกรวยสองนนทบุรี

ที่เตรียมจะเปิดรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้ารักษา
ดังนั้นค่ะทางโรงพยาบาลเลยประกาศ

ที่จะเป็นเครื่องมือในการป้องกันการติดเชื้อให้กับเจ้าหน้าที่
รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างให้กับผู้ป่วยหลายประเภท

เพื่อใช้ในการรักษาแล้วก็ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ทีนี้เราสามารถที่จะร่วมบริจาคสิ่งของได้โดยตรงที่โรงพยาบาล
หรือบางคนบอกว่าไม่สะดวกไปที่โรงพยาบาล
บริจาคเงินเพื่อสนับสนุนการจัดหาอุปกรณ์ให้กับทีมแพทย์
ก็สามารถบริจาคได้นะคะผ่านทางบัญชีธนาคารออมสิน
ชื่อบัญชีคือเงินบริจาคของโรงพยาบาลบางกรวย

จดไว้ได้ทุกอันเลยนะครับก็ช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ